ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับ

แม่ยกสามน้ำเงินไปเร่งมากเกิน

หมดนะพี่ชัยนะเอ้าส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดที่พลาดไม่ได้เลยครับ

นะครับวันนี้มันพยาคาแน่นอนอ้าววิทยามา ฝ่ายแดงจอมโหดหมัดพลังช้าง เข่ารุนแรงแทงจุด
ตาย เขาคือพิชิตชัย
ปประถม บุกฟาดกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเข่าขุนศึกโรมัน
ล็อกจับเข็นเน้นแทงตี
เขาคือเริงสิทธินิวัฒน์

ฝ่ายแดงพิชิตชัยปปฐม
ชื่ออติศักดิ์อติกุลครับแก้วภูล

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ ยี่สิบ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแน
ทีมวยราชดำเนินครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเลิงสิทธิวัฒน์
ชื่อพานุวัฒน์สมรูปอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบ เสมอ หนึ่ง ครั้ง
เกียรตินครชนยกที่สองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
เริงนี่ คนจังหวัดอะไรนะพี่เริงอะ

อ่าอยู่บึงการก็จริงแล้วซ้อมอยู่ที่แถวเอกชัยนะครับ

วันนี้มีผอเพชรกล้าหารนะครับ
ให้กับเริงครับหรือว่าเริงชัย เริงชัยไม่ดีตัด ชัยออกเป็นไงชนะเลยเห็นไหม เริงชัยสิทธินิวัฒน์ครับ ครับ ครับ ส่วนผู้ทำหน้าที่บน เวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ ครับ ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้น่าสนใจเลยครับ
แม่วันนี้บอกผมเตรียมแข้งขวามาแลกกัน
ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวดูครับเตะไปเตะมาจะเป็นอย่างไรครับ น้ำเงินลอยกว่าหน่อยเดี๋ยวดูครับเตะแล้วจะย่อหน้าเท่ากันหรือเปล่าติดตามยกที่หนึ่งครับ มาดุเลยแดงเกรงมา
พิชิตชัยปปฐมแดงเริงสิทธิ์นิวัฒน์น้ำเงินน้ำเงินนี้ได้ช่วงนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีณรงค์รวมจิต เนื้อตัวฝ่ายแดงเห็นไหมหนาปึ๊กเลย พิชิตชัยไม่แพ้ใครนะ ส่วนฝ่ายแดงเจ้าเริง สิทธิ์ของก๊กตอหมูหวาน ดูแน่นเลยนะ อืม
จังหวะฝีมือลีลาเขาจัดจ้านอะ มัน อยู่ที่ว่า โดนไปโดนมาแล้วยุบหรือเปล่าล่ะครับฝ่ายน้ำเงิน ในแข้งขวาโดนอีกแล้วเป็นมวยเหมือนเหมือนไม่มีอะไรนะฝ่ายแดงเนี่ยแต่ว่า ชกยาก ฮะอาวุธออก ไม่รู้ ชกชกแล้วไม่หมูนะ อืม อืม โอ้ยอาวุธหนักด้วย ไม่รู้จะออกยังไง เหมือนกันนะ

เริงโดนเข้าไปชุดนี้นี่หน้าย่นเลยเหมือนกัน มาพยายาม ไม่ต้องบังใช้หลบอย่างนี้ไม่ดีนะหลบไม่พ้นก็ก้านคอนะ ต้องบังต้องบัง ยกที่หนึ่งครับเข้มข้นแล้ว นี่ แต่นะ มันหลอกหลอกจะเตะขวาแต่ไม่เตะเป็นแข้งซ้ายออก
มันมายังไงนะบังไม่ทันเลยยกขวาบังไม่ทันเลยนะ อืม ชกยากชกยาก แล้วไม่ใช่มวยจังหวะ มันไม่มีตำรา ชกยาก
สามด้วยนะถ้าออกแล้วออกหนักด้วยไง ขยับใกล้ๆนี่เป็นคู่ที่สองนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณเวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินความเชื่อถือสูงมาก อืมคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลคุณไพรปัญญา
คุณศิลเดชสุวรรณครรวมไปถึงคุณจิต เชี่ยวสกุลด้วย ขยับนี่ในช่วงปลายยกแรกนะครับ ยังอีกยาวยังอีกไกลหนทางเข้าสู่เส้นชัยของมวย
แดงพิชิตชัยม.ปฐมเดี๋ยวให้เปลี่ยนเป็นม.มัธยมแล้วถ้าชนะวันนี้ ลูกพี่เขาเป็นอาจารย์นะ ครับ ไล่เข้าไปไล่แข้งขวา เป็นอาจารย์ด้วย
เตะสูงเลยนะครับไอ้เจ้าเริง ผวาเข้าไปนี่ซ้ายตกมานี่ขึ้นก้านคอเลยนะครับพิชิตชัย ผมไปคุยกับก๊กปอเมื่อวานนะเอ้ยนี่ก๊กไอ้แดงนี่ไม่เคยแพ้ใครนะวันนี้จะแพ้
เขาบอกวันนี้จะแพ้ผม เหรอ เดี๋ยวหมดยกห้าแล้วค่อยคุยกัน ดึงไม่

มวยคู่สองเราผ่านมายกแรกโอ้โหทางด้านเหลิงนี่หวดแข้งขวาครับสูงเลย

ไม่ต้องดูเชิงคู่นี้ครับ ขึ้นมาปุ๊บใส่ เลยฮะเออ ครับ
คือไม่ชอบขี้หน้ากันเลยผมว่าก็เลยใส่กันเลย พิชิตชัยเนี่ย
ซ้ายโต้คืนครับแบบหนักเลยครับ นี่แหละครับมวยไทยต้องแบบนี้นะ ครับ

มีนัดกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับ

เป็นไงบ้างครับพี่ชัยยกแรกผ่านไป ยกแรกก็ทั้งคู่แล้วออกอาวุธแรกเลยครับ ฝ่ายน้ำเงิน
ไม่เคยเจอกันมาเพิ่งมาเจอกันในวันนี้เป็นครั้งแรก
ที่สองคู่นี้ก็เหมือนกันนะครับพอไม่เคยเจอกันนี่
ไม่รู้ไงว่าน้ำหนักของอาวุธคู่ต่อสู้เนี่ยมันหนักขนาดไหนพอมาเจอกับบน
เวทีแบบนี้มันเลย แดงพิชิตชัยน้ำเงินเริง อาวุธทันกันด้วยนะ แล้วหนักใช้ได้ นี่นี่นะออกคู่มวยมาในทีมงานต้องเช็คตลอด

ตั้งรับอย่างเดียวแล้วตอนนี้พิชิตชัย เจอ
ล่างแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายสวยงามขยับด้วยความมั่นใจครับไอ้เจ้าเริง อ่าอ่าดู แดงนี่เสียช่วงไปนิดนึง ถ้าน้ำเงิน
สันแล้วนะใหญ่เมืองราชใหญ่มากใหญ่มาก
แข้งพิชิตชัยนี่ คู่นี้ระวังบนอาจจะโดนล่างโอ้โห มาสอง ตีนติด เลย โอ้เจอ ขวาเจอขวา มันมันเดี๋ยวแข้งซ้ายเดี๋ยวแข้งขวาไม่รู้จะป้องกันยังไงนะอืม
ถ้าบีบแบบนี้น้ำเงินต้องออกด้วยนะเริงนะพี่ป่า

ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรตำราไม่มีนะ

ดังพอสมควรนะสมยศสธัญบุรีนี่ก็ไม่มีตำราเลยนะ
ชกยาก เปี้ยงครับหลุดแล้วมาพยายามตัดล่างคืน อ้าวไล่แขนไล่แขนแล้วยัดไส้ครับนี่พลิกเหลี่ยม
เสียหายไหม ยังยกสองยังยกสองยังอีกยาว น้ำเงินได้แทงแหลมแต่โดนกระตุกล้ม หนึ่งนาทีครับยกสอง ซ้ายคอยยับ เป็นคู่นี้ชกน่ารัก
ค่อยๆขยับเข้าหามันอาวุธทันกันนะ โอ้ยรับแข้งรับแข้ง อืม มุดเข้าไปเจอแข้ง
บีบเลย สายตาดีใช้ได้ด้วยนะแดงพิชิตชัย
น้ำเงินบีบเข้าหาแบบนี้ทรงมวยนี่คุมอยู่แล้วนะครับแต่เข้าหลวม
ไปนิดหนึ่ง อย่างนี้เขาเรียกว่าถึงเงินแน่ครับกับมวยคู่นี้ บอยหนองแคบอย
น้องแคหน้าตู้อย่าไปต่อเพลินนะ รองนายกเด้าอดิศรอย่างเงี้ยอย่าไปต่อเพลินครับพวกนี้ก็ชอบ
มวยต่อ ชอบมวยต่อ พลิกตลอดยอดมวยไทยรัฐ นี่นี่นี่แข้งซ้ายแข้งขวาสลับไปเรื่อยนะครับ เอาเจ้าเริงคอยยัดตลอด
เดินแทงขวาออกนิดเดียวหลุด ผิดเหลี่ยมนิดเดียวนะ อ้าวเผลอจนได้ไง โอ้ ไม่เตะสูงตลอด บอกแล้วไงว่าอย่าหล่นถ้าหล่นมาปุ๊บเนี่ยแข้งขวามาเลยแม่ทางมวยมันเห็นแล้ว

ซ้ายพิชิตชัยตกที่ขวาต้องระวังตีนขวาก้านคอด้วย
อืมมั่นใจสูงเลยนะ เจ้าเริง อืม

ครับมวยคู่สองเราผ่านมาครับสองยก
ทางด้านพิชิตชัยนี่เตะตัดล่างครับ

โดนพิชิตชัยนี่หักเสียหลักล้มลงไปนอนครับ
ลูกนี้โอ้โหนี่หัวแข้งขวาครับเริง

พี่ชัยเนี่ยตัดให้ดูซ้ำอีก

แม่พอโดนแล้วพยักหน้าเลยนะพยักหน้าท้าทายเลยครับ

หมูไม่กลัวน้ำร้อนประมาณนั้นเลยครับขอบพระคุณกาวซีเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
คู่แรกผ่านไปนี่เป็นแค่หนังตัวอย่างอันนี้ของจริงนะครับ
โอ้โหต่อยมวยท้าทายกันน่าดูครับ

ยาแรงครับฉีดไปที่มุมแดง ห้าหมื่น บาทเอาไม่เอาติดตามต่อบนเวที
ยกที่สองพิชิตชัยนี่โดนตีนขวาเต็มคอเลยนะครับ มึนเป็นเล็กน้อย
ถ้าเป็นตำรวจเป่าแอลกอฮอล์นี่ยกสองนี่ยังไม่โดนยังถือว่าเมาไม่เยอะ

นี่ตอนนี้มันมียาเข็มใหญ่มาให้แล้วนะ
ยาชายาฉีด ไม่รู้คือต้องดูฉีดหรือชา นี่ให้กับทางด้านฝ่ายแดงนะอ่า อืม เหรอ สาม
ก้อนนะสามกำปั้น ห้าเลยใช่ไหม เอออย่าห้าก้อนมั้ง เจ้าพิชิตชัย
นี่ครับมียามาห้าก้อนนะห้าก้อนเนี่ยบางท่านอาจจะฟังอยู่บ้านไม่รู้มันเท่าไหร่
ห้าหมื่น ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่น แสนเลยนะ ค่าตัวไม่เกี่ยวนะ บอกชัดๆเลยนะครับ
ไม่ไม่เกี่ยวชนะวันนี้ได้รับห้าหมื่นยาฉีด

แก้ยังไงแม่เสียจังหวะไปเองครับพิชิตชัย
น้ำเงินดูมั่นใจเลยนะเริง
นี่โอ้โห หลบ
โอ้โหถ้าเป็นยกห้านี่เลิกเลยนะลูกนี้

นี้สนุกแล้วห้าหมื่นจะได้รับหรือ
นับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้ครับเจ้า
จราเข้เขียวเตรียมแจกแล้ว สามพัน บาท

ออกอาวุธน่ากลัวครับหนักทั้งนั้นเลย

ดูยากดูยากดูยังบิดกันอยู่
วัดกันที่ปลายแล้วใครจะเหี่ยวใครเหี่ยว
อยู่ที่การฟิตซ้อมเลยนะคู่นี้เห็นเลยเนี่ย เหี่ยวนิดเดียว

โต้คืนไปเรื่อยอ้าวว่ายังไง

ใช้ความใหญ่ครับเดินเบียดเลย

เจ้าเริง สิงห์นิวัฒน์ เอา ดึงบ้างดึงบ้างดึงบ้าง มาโหน มาโ หนมาตีได้ เปล่าตีได้เปล่าเด้ง มา จับได้ดียังตีไม่ ได้ แดงเอาแดง กระตุก มาดิ โหนมาเลยโหน โหนแล้วแทงได้หรือเปล่า ลูก เหลี่ยมสุดท้ายนี่จะ สวยที่สุดนะโธ เออ เหลี่ยมนี่สวยเลยอะเหลี่ยมสุดท้ายเนี่ย โอ้ ซ้ายคาเลย ฟรีมา แข้งซ้ายหน้า
ฟรีคิกเลย อย่างยืนระยะนี่ต้องให้มันคงนะเจ้าเลยเจ้าเริงมันจำมาดึงเหลี่ยมมันเหลี่ยมดีแล้วเกินนะเด้งด้วยเข่า อ้าว พิชิตชัย ดูไม่มีอะไร
แต่เหลี่ยมมันดี ใช่แม่ถ้าอาชีพแดงอีกหน่อยมันกว่า
เจอแข้งเจอแข้งเจอแข้ง
ดึงไม่พ้นพยายามโต้คืน

ใจยากนิดนึงครับพิชิตชัยตอนนี้

คู่นี้ยังไม่จบง่ายนะพี่ป่า

แรกนี่โอ้โหนี่หวดแข้งขวาเข้าเต็ม
ตัวเลยครับ แม่ออกอาวุธกันหน้าหมั่นเขี้ยวมากเลยนะพี่ชัยนะ หนักๆแรงๆนะด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ก็ไม่ยอม
ทีมงานมุมแดงครับพี่เตี้ยร้อยเอ็ดพี่เทพธรรมะครับนชูทางด่วนบอกออกแข้งหน่อยครับพี่ไก่ยักษ์เขยอุบลด้วยนะครับ
มุมแดงออกแข้งหน่อยเอาเช็คยอดมาล่าสุดตอนนี้นะครับ มุมแดงครับ อัดฉีดสูงไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมุมแดงเอาไม่เอา
เอาเร่งหน่อยครับ โอ้โหยามาบาน นี่ โอ้โหเห็นไหมพี่ปาก ถ้าไปฉีดแสนห้ายก
ยังพอว่านี่ยกสี่ด้วยนะ ยังทันนะอีกอีก สองยกเลยนะ ต้องดูด้วยน้ำเงินจะมาจะวางแผนการชกยังไงเดี๋ยว ดูต้องดูแดงเป็นหลักก่อนพิชิตชัย ยังทันยังทันเออ ยังทันยังทัน แม่
พี่ป่าแสนห้าเนี่ย เออ หรือจะได้แต่ค่าตัว มันจะได้หรือเปล่า
ไม่ไหวมันโดนบีบอะพี่บาท เริงนี่บีบเลยโอ้โหแหลมเลยลูกนี้ ถึงว่าพกตอนหมูหวานบอกวันนี้จะแพ้ผม ถีบเอาจุก
นี่เอาน็อกเลยพี่ป่า รับไปเลยหลายขนาด

ต้องขึ้นเปเลยครับโอ้จุกจริงๆ
จุกเสียดไปหมดมันโดนแทงย้อนขึ้นนะซี่โครงอ่อนนะ
เจ็บจุกเสียดโอ้โหคนไม่โดนนี่ไม่รู้เลยเป็นยังไง

โหเนี่ย ค้ำแทงเนี่ยก้มให้แทงแบบนี้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ
เรียบร้อยเลย นอนแผ่สองสลึงเลยครับถอดฟันยางทันทีณรงค์รวมจิต